สวัสดีพี่ใหม่
สวัสดีพี่ใหม่
สวัสดีปี
ใหม่ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่
ปีนี้ดูจากการใส่เสื้อแล้วราศีอะไรจะ
อยู่ในช่วงปีชงหรือเปล่าหรือว่า ทำไมถึงมี ไม่มีไม่
ผมถามก่อนว่าเสื้อนี้มันดูแล้วเนี่ย

ผู้ชายเนี่ยแท้นะอย่างผมให้ผมใส่เนี่ย

แล้วเขาให้มาเรามาใส่

แต่เขาก็ไม่ได้บังคับให้ใส่นี่คะ

ครับ ขอโทษที
แน่นอนเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทรงอิทธิพลในช่วงปีใหม่แล้วก็ตรุษจีน
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าใครทรงอิทธิพลในช่วงในโลกออนไลน์

จริง ครับ อวยพรปีใหม่สักนิดนึงแล้วกันฮะ
ก็วันนี้เป็นวันดีปีใหม่

ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับเริ่มต้นปีนะครับด้วยสิ่งดี
ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยเรื่องดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
แต่ว่าเราเริ่มต้นวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยรับรองว่าสิ่งดีความสำเร็จความก้าวหน้าเนี่ย
มีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคนทุกราศีได้อย่างแน่นอนครับ
ตั้งใจเริ่มต้นวันนี้เลย ปีนี้
ปีนี้เรียกว่าที่จริงแล้วเราจะเปลี่ยนปีกันประมาณสักวันที่เท่าไห

ไอ้หนึ่งมกราเนี่ยเป็นแบบสากล อ่าก็คือเป็นแบบสากลเป็นแบบฝรั่งคิด นะครับสากล อืม
มันมีแบบจีนอีกตุดจีนปีนี้ก็ใกล้กับวาเลนไทยด้วย๑๖กุมภา

ดำนี่คุณก็ต้องแจกทั้งอ่างเปล่าทั้งอ่าง ไร้ และ ดอกไม้และมีแถมทองด้วย
กัญชัยฉันจะฉันว่าฉันขอร้องเธอ
เอาเสื้อมาเปลี่ยนเถอะเธอดูแล้วฉัน
เธอแบบว่าเหมือนเกย์มากเลยอะแองจี้เหมือนไหม เหมือนตุ๊ดมากเลยอะ แล้วยิ่งผูกผ้าผู สวย
ผมเธอไปกันใหญ่แล้วปีใหม่แล้วเธอ ผู้ชายหวานหวานเหรอเธอ เขาก็แต่งตัวกันอย่างนี้กันเยอะแยะ ผู้ชายก็แต่งตัวเยอะแยะพี่ดังก็ใส่เสื้ออย่างนี้ แล้วคุณ
มีนกพิราบอะไร เพื่ออะไร อะไร นี่ เธอ แม่แอนจี้เขาเอาดอกเขาเอาอันนี้มาให้ฉันหันกลับไปดูมันใส่สิ ดูมันเอาตัวให้ฉันตัวกระตีด หัวสองอันเนี่ย ปีใหม่ค่ะ ก็ใช่ไง เหมือนเมื่อก่อน เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเอกกี้ใครล้อว่าเป็นตุ๊ดชก
เป็นฉันไม่มีเมียเธอ

โอ้นี่เป็นเรื่องนี้ มีเมีย
รับปีจอเลยนะ เคยมีเมีย

โอ้โหนี่คุณพระดำใครล้อว่าเป็นตุ๊ดเป็นกิ๊กต่อย

ปีนี้ปีจอปีหมา ใคร

ทำไมอะ อ้าวอีบ้า
เอาออกมาเอาออกมาปีจอให้เขามาเดินบ้าง

ใส่เสื้อ นี่คืออะไรอะ อาจารย์ช้างเขาแจก
ไม่อันนี้เป็นลูกคิดอันนี้คนซื้อหนังสือไม่ได้นะไม่เกี่ยว อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เอามาเฉยเป็น คือในฮวงจุ้ยถ้าคุณไปเที่ยว อ้าวเหรอ เห็นผูกมาโดอาจารย์
เมืองเซี่ยงไฮเนี่ยเซี่ยงไฮ้เนี่ยตรงหลักเมืองเขาอะเขาจะมีลูกคิดอย่างเงี้ยแขวนอยู่ เพื่อแบบคือในทางฮวงจุ้ยก็บอก

คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่เคยติดตามผมในข่าวใส่ไข่เนี่ย

ก็จะมีอยู่นาทีสองนาที นี่ คุณบ้า

เพิ่ม เวลาแล้วเพิ่ม แล้ววันนี้วันนี้เลยวันนี้เลยวันนี้ประเดิมเลย

เรามีตั้งสิบสองราศี เอาราศีแรกเลย
เอามังกรเลยมังกรเลยจัน อ่าคุณจะ
เอาราศีแรกราศีแรก ไม่เคยคบแต่ละปี
แต่ละปีไม่เห็นจะเคยครบทั้งสิบสองราศีเลย
เราเริ่มจาก สองห้าหกหนึ่งปีนี้วันแรก อะไรเธอ
นี่นะฮะนี่ต้องบอกว่าอยากให้ดูรูปนะฮะ Photoshop นะ

เป็นคนช่วยจัดการเรื่องหน้าปกให้
นะครับหลายคนมาเจอแล้วบอกเอ๊ะทักอาจารย์ช้าง

แน่นอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือ
ราศีมังกรนะฮะเริ่มต้นที่ราศีมังกรคือท่านที่เกิดสิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์
ราศีพ่อฉันเลย ราศีมังกรเป็นยังไงบ้างฮะ เป็นยังไงครับ
พ่อคุณพระราหูเข้านะ อ้าวก็ราศีมังกรเป็นราศีที่พระราหูเข้า อ่านะครับเป็นราศีที่ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เอาทำไมอะ อ๋อ
จริงเดี๋ยวเอาภาพรวมนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าปีใหม่เนี่ยก็คือปีจอเนี่ยนะครับ
ก็เป็นปีที่ใครจะมาไหว้ลาหูไหว้ดาวเสาอะไรก็ไม่มีให้ไหว้แล้วนะครับเพราะว่า
ไปกันแต่ปีที่ผ่าน ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ปีที่แล้วแล้ว ปีที่แล้วนี่รวบรวมการไหว้ เลยเนาะ
ในปีใหม่นี้ดวงหลายคนเนี่ยก็จะดูดวงได้ง่ายขึ้น ปีที่แล้วดูดวงยาก อืม
เพราะอะไรพี่ บางคนบอกว่าบางทีเราบอกว่าเขาดวงดีแต่มันก็จะพูดว่าดีแบบเต็มปากเต็มคำไม่ได้
บางคนต้นปีดีกลางปีแย่ปลายปีดี คือมันมีความผันผวนของดวงเนี่ยเยอะ
แต่ว่าในปีใหม่นี้เนี่ยเป็นปีที่เขาเรียกว่าดวงดาวค่อนข้างจะนิ่งนะครับ
ดังนั้นเนี่ยบางคนที่ดวงดีก็มีโอกาสที่จะดีอย่างต่อเนื่อง เรียก ว่าดีดีตลอดทั้งปีได้นะครับทั้ง ปีไปฮะ

มังกรก็ถือว่าเป็นราศีที่ คืออันนี้โดยสถิตินะที่เจอมาตั้งแต่
คือพระราหูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปลายตั้งแต่กันยา เนี่ยหกศูนย์เนี่ย อ่าหกศูนย์เนี่ยนะครับช่วงช่วงนั้นเนี่ย กันยา กันยาใช่ไหม
สังเกตแล้วเนี่ยหลายคนก็ชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้น
ปรากฏว่าพระราหูเข้าเนี่ยดันไปทำให้มังกรเนี่ยเหมือนกับรวยขึ้นเยอะนะ
อันนี้อันนี้เจอกับตัวหลายคนนะ
ดังนั้นบางคนบอกว่าพอลาหูเข้าแล้วแบบจะไม่ดี
จะต้องไปทำอะไร ไม่เสมอไป
ไม่เสมอไปนะรอบนี้กลับกลายเป็นว่ามันเป็นรอบที่ถูกกับคนราศีมังกร
อย่างที่ครั้งที่แล้วที่ตอนที่ลาหูเข้าตอนราศีสิงศ์นั้นมันไม่ดี

ก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดถึงมังกรมังกรมังกร แล้วราหู
ไม่นี่เขาเป็นผู้มีประสบการณ์ไง

ต่อให้ลาหูถีบลาหูเข้าก็ไม่มีอยู่แล้ว

ราศีมังกรคือท่านที่เกิดประมาณนะฮะสิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ย้ำว่าเรื่องเงินไม่ได้น่าเป็นห่วงราศีนี้เนื้อหาเยอะมากไม่ต้องห่วง
นะครับเดี๋ยวธนูก็ทำใจหน่อย
คือต้องบอกว่าเป็นราศีที่เอารวยขึ้นแน่นอนนะเอาเรื่องการเงินเลยเนี่ยไม่น่าเป็นกังวล
แต่ว่าความรวยที่มาจากพระราหูเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นทุกขลาภ
อยู่ดีได้มาแล้วก็มีเรื่องให้จ่ายให้จ่ายไปอะไรแบบนี้

ผมกำลังเปิดหาถามมีทรงซองมีเงิน
นึกว่าแบบจะโชว์ความรวยอยู่

นี่ ก็ต้องบอกคุณทำหน้าไม่พอใจเพื่อนร่วมงานอย่างนั้นนะฮะ
ฉันทำใจ เอาราศีคุณก่อน

ราศีมังกรการเงินการงาน

เพราะว่าจะได้เงินเพราะมันเป็นดวงดาวการเงินที่เข้ามา

เรื่องเงินทองเรื่องโชคเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
นะครับแต่ก็เงินจากพระราหูเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่า
ถ้าหากเราไปทำธุรกิจที่เป็นแบบผิดกฎหมาย
ธุรกิจที่เป็นเรื่องสีเทานะครับ
ไปทำ ของเถื่อนของเถื่อนของหนีภาษีของอะไรแบบนี้ ของทำบาร์

อันนี้ก็จะมีปัญหากับราศีมังกรได้
อย่างที่พี่ช้างบอกว่าราศีมังกรเนี่ยดวงเปลี่ยนตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วแล้ว

ในหกหนึ่งมันจะมีบางส่วนที่ทำให้ราศีมังกรมีโชคมากขึ้นด้วย
แต่ว่าอันนั้นจะไปลงในช่วงครึ่งปีหลังมากกว่า
ในช่วงครึ่งปีแรกราศีมังกรต้องระวังเรื่องอะไรบ้างฮะ

แล้วก็ที่สำคัญคือมังกรเนี่ยในปีใหม่นี้เนี่ย
มันเป็นปีที่มีเรื่องถูกตำหนิถูกด่าเยอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นราศีที่รวยข้ามหน้าข้ามตาคนอื่น
หรือว่าคนอิจฉาเรื่องความอิจฉาเป็นเรื่องที่น่ากลัว
ใครที่เกิดราศีนี้ก็ต้องย้ำว่าคุณก็ต้องระวังพยายามสร้างมิตร

หรือว่าบางครั้งบางคนที่เข้ามายิ้มให้เรา
แต่ว่าข้างในมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
บางทีการเลือกคบมิตรก็ต้องดูว่าบางสิ่งมันมาเพราะผลประโยชน์
หรือว่ามันมาเพราะว่าเป็นมิตรภาพจริงอันนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ราศีมังกรมีวิธีเสริมดงเสริมดวงยังไงบ้าง
ก็มีหลายสถานที่คือ
บางคนก็บอกจะไปไหว้พระราหูเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าวัดเวิร์ดเขาเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ อ้าวก็ออกไปแล้วยังไหว้

เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามีสรุปมีวัดแนะนำให้ด้วย
อยากให้ติดตามนะครับว่าถ้าอยากจะไปไหว้พระขอพร
เดี๋ยวเรามีเวลาเราเหลือเฟือเวลาเหลือเฟือ

สรุปให้ด้วยสำหรับคนที่ไม่ซื้อหนังสือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังจะบอกว่า

ก็ต้องไปหาราหูไหว้ ใช่หรือ
หรือพระที่เกี่ยวกับวันพุธกลางคืน

ใช่แล้วก็พระพุทธรูปที่เป็นพระนอน

เพราะว่าเขาเรียกว่าจะเป็นปางโปรดอสุรินทราหู

เหมือนกับเทศนาทำให้กับพระราหู

อ๋อเหรอที่เป็นปางนอนใหญ่อะนะ

เราต่อกันที่ราศีกุมสิบสาม
ลักษณะของราศีกุมในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ

เป็นหนึ่งในราศีดวงดีในปีใหม่นี้

คือเห็นปกหนังสือแล้วอย่าไปงงว่าคนราศีกุมต้องเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมเป็นสีม่วงขนาดนั้นนะครับคือจริง เป็นเป็นการแต่งสี เป็นสีที่เป็นแบบของดวงของดวงดาวอะไรแบบนี้เขาดังนั้น
ใครเกิดราศีกุมเนี่ยเด่นที่สุดก็คือเรื่องงาน
อันนี้เนี่ยต้องบอก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย สีม่วงเพราะอะไร
ผมเนี่ยเดินไปแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาขอถ่ายรูปกับผม
ผมก็บอกเออปกติคนขอถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติ
ก็คุณเป็นพรีเซนเตอร์เยอะไงเดี๋ยวนี้คุณไม่เหลือให้ดาห้าตัวไง
แก้ดวงตนเองจนมีพรีเซนเตอร์ห้าตัวกูงง

เรียก ไม่ใช่จะให้ดูก่อนว่าไม่ได้ถ่ายรูปปกติ
ถ่ายรูปแล้วกอดแบบแน่นมากแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ช้าง
เพราะว่าในหนังสือเนี่ยผมมีคือหนังสือเนี่ยมันออกประมาณ

อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นคุณกำลังจะบอกว่าราศีกุมเนี่ย
ถ้าสมมุติจะดูเนี่ยคือดาวที่ส่งผลร้ายเนี่ยย้ายออกไปเรียบร้อยแล้ว

สรุป
ราศีกุมเนี่ยดวงดีเอาเรื่องงานก่อนเลย
เป็นราศีแห่งความก้าวหน้านะครับ
งานเนี่ยใครที่เป็นแบบพนักงานออฟฟิศลูกจ้าง
จะมีการโปรโมทไปในทางที่ดีขึ้น

เนี่ยคนราศีนี้ ก้าวกระโดดเลยการเงินก็ดี ความรักนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวนะครับ คือ ความรัก ดีกว่ามังกรหมดเลยอะ
ราศีกุมเนี่ยถือว่าความรักก็เป็นการสร้างครอบครัวได้
คือเขาเป็นราศีที่มีโชคจากเรื่องของการเดินทางนะ
ใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ตาม
ก็ควรจะหาทริปไหว้พระหน่อย
คือเดินทางแล้วเดินทางไปทำบุญ
คุณอย่าเน้นได้ไหม เออ ไปด้วยกัน ทำไมอะ ก็

โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันขอสรุปฉันงงมาก

สรุปคือราศีกุมจะต้องเดินทางไปทำบุญ
ให้เดินทางเยอะมันเป็นการเสริมดวงไปในตัว
โอเคพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีราศีมีนกับราศีเมษรออยู่นะครับ

ทีนี้สองราศีไปแล้วเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าราศีมังกรกับราศีกุมแตกต่างกันเหลือเกิน
ราศีกุมก็เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตได้เลยล่ะถ้าดูแล้ว
ไม่ต่อไปราศีต่อไปเลย ราศีมีนคือท่านที่เกิด สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนครับ
ราศีมีนเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงไปดีครึ่งปีหลังมากกว่า ต้นปีเนี่ยมันมีมันมีความวุ่นวายแล้วก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ปีแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ใครเกิดราศีมีนเนี่ยก็ฝากนิดนึงว่า คุณจะเจอกับภาระที่หนักขึ้น
คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับทางตันมาส่วนหนึ่ง
เหมือนกับตัดสินใจเรื่องงานแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้
นะครับในปีใหม่นี้ก็อาจจะมีเส้นทางใหม่เริ่มต้นใหม่
แต่เลือกไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าเดิมมากนัก
ภายในครึ่งปีแรก ในครึ่งปีแรกในครึ่งปีแรกเนี่ย

แต่ว่าโชคอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาตั้งแต่ปีใหม่เลยเนี่ย
ก็คือในเรื่องของโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ราศีมีนเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสในการขายที่ขายทางอะไรอย่างนี้
เห็นคุณจะเอาที่ดินของที่บ้านไปขายเนี่ย
คุณก็ให้คนที่เป็นราศีมีนมาเป็นในหน้า

สำหรับเรื่องของธุรกิจเหล่านี้ได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดในราศีนี้ก็ต้องฝากนิดนึงว่า
ดวงในปีนี้มันอาจจะไม่ใช่ปีที่แบบ
พีคมากหรือว่าเป็นปีที่แบบ

แต่ว่าผมว่าอย่างน้อยคุณจะหลุดพ้นจากวงโคจรเก่าของชีวิตออกไป

นะครับคืออะไรที่มันเคยทำบางคนอาจจะทำงานประจำมานาน
ตัดสินใจแล้วว่าปีนี้จะมาเริ่ม เริ่มทำอะไรของตัวเองบ้างเนี่ย
ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าตอนเริ่มครึ่งปีตอนเริ่มมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่

สิ่งที่เราคิดและตั้งใจก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็มีความสำเร็จมาสู่ตัวเรามากยิ่งขึ้น
แก้เคล็ดยังไงบ้างสำหรับคนราศีมีนในครึ่งปีแรก
ราศีมีนจริงก็โดยธรรมชาติเขาเป็นราศีแห่งคนใจบุญอยู่แล้ว
คนที่ชอบทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ตาม

แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าคนราศีมีนเนี่ยเหมือนกับ
ก็จะถูกฉลกกับธาตุน้ำเพราะเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว
นะครับการทำบุญที่เกี่ยวกับทางน้ำ
คุณไปไหว้พระวัดบ้านเราก็อยู่ริมแม่น้ำลำคลองอะไรกันเยอะอยู่แล้วนะครับ
หรือว่าการปล่อยพวกสัตว์น้ำอะไรแบบนี้

แต่จริงอย่างที่ย้ำว่าเขาเป็นราศีที่ชอบชอบทำบุญอยู่แล้ว

เชื่อว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าครึ่งปีหลังเนี่ย
ยังไงชีวิตของราศีมีนดีกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอน
แต่ต้นปีครึ่งปีแรกสู้กันหน่อย

อีกหนึ่งราศีคือราศีเมษ
คือท่านที่เกิดสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคม

ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีเดียวกับดวงเมือง
แล้วก็ถือว่าเป็นราศีที่อาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างในปีใหม่นี้
นะครับคือดวงของราศีเมษจะไปดีจริงเนี่ย
จะเข้าสู่ปี หกสองเนี่ยจะเป็นปีที่ดี

แต่ว่าใครที่เกิดในราศีนี้เนี่ยก็
ดีในช่วงครึ่งปีหลัง

มันดีไม่ต่อเนื่อง

ดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรอย่างนี้คือมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไห
มันก็เลยทำให้ราศีเมษในปีใหม่นี้
อาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก
แต่ว่าแน่นอนครับคุณก็จะกลับไปเป็นดาวรุ่งในปีถัดไป

ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการทำงาน
นะครับคือมันจะมีความผันผวนเยอะนะครับถูกเปลี่ยนเดี๋ยวถูกย้ายไปทำไอ้นู่นย้ายมาทำไอ้นี่
มีเรื่องจุกจิกหยุ่มหยิมและอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องเตือนก็คือ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับในครอบครัวในบ้านอ่านะครับความรักคนในครอบครัวพ่อแม่ลูก ความรัก
บลาอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ
มันจะมีปัญหามีความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในบ้านของเรานะครับ
หรือว่าใครที่บังเอิญกำลังบ้านวุ่นอยู่พอดีนะคือกำลังแบบ

ใช่คือเพราะว่ามันมาจริงดาวพระราหูมันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะครับแต่ว่าในปีใหม่เนี้ย
ความวุ่นวายก็จะยังคงอยู่ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเออ
แต่เชื่อว่า พอพ้นจากปีนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จ

ฉะนั้นราศีเมษปีนี้ค่อยชะลอจะทำอะไรต้องชะลอ
ใจเย็นคือมันเป็นปีที่มีความผันผวนมีความพลิกผันในชีวิตเนี่ย

การเงินไม่ได้ไม่ได้น่าเป็นประเด็นมากนะครับไม่ได้น่าเป็นประเด็นมากนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นมากกว่าก็คือว่า
บางคนอาจจะมีรายได้มาแบบตู้มหนึ่งก้อนใหญ่เลย

หรือบางคนคือมันไม่นิ่งไง
ด้วยความที่ดวงไม่นิ่งนะครับ
แต่คือช่วงดีเขาก็ดีเยอะนะฮะ

คืออย่างมีนอย่างมีนเนี่ยมันจะไปแบบ
น้ำจริง อ่าไหลๆเอื่อยๆแต่เมษ
ไฟจริงคือแบบพอพีคก็พีคแรงเลย

เขาบอกว่าอยากจะดูดวงเมืองก็ต้องดูราศีเมษ
เราผ่านไปแล้วสี่ราศีเองครับ
แล้วเมฆเขาต้องเสริมดวงยังไงไหม
ก็แนะนำว่าคือจริงเนี่ย
เวลาไปทำบุญก็ต้องทำกับสถานที่ที่มีความมั่นคง

เป็นเรื่องแสงสว่างอะไรอย่างนี้อ่าก็ดี

หรือว่าสิ่งที่แบบสร้างความมั่นคงเช่นสร้างโบสถ์วิหารอาคารอะไรอย่างนี้นะครับ

ร้อยห้าสิบบาทหลังคาอะไรอย่างนี้

จะได้ไปหาไปหาพวกราศีเมษให้มาทำ
รวมตัวกันนะแล้วไปทำด้วยกันอย่างนี้ก็จะดีครับ
ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็บอกราศีเมษวิธีแก้ง่าย

หรือถ้าสมมุติเขาสร้างโบสถสร้างวิหารอยู่อยู่สิบบาทยี่สิบบาทก็ช่วยเขาไป
หรือว่าจะทำบุญก็ซื้อเป็นพวกหลอดไฟไปถวายก็ได้
ราศีมีนก็ไปจ่ายค่าน้ำให้วัดซะ อะ
เดี๋ยวเราผ่านไปแล้วสี่ราศียังเหลืออีกแปด

พฤศพกับมิถุนพฤศพ

ดีฮะ ดีฮะ เห็นไหมเดี๋ยวกลับมา

เมื่อกี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดสี่ราศี

เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรายการเป็นพิธีกรคนเดียวฮะ

เพราะฉะนั้นแต่ผมออกข่าวใส่ไข่มาเนี่ย
ที่สุด เท่าที่ เท่าที่ผมเคยมานะ ทำไมฮะ

กี่ปีแล้วอะ สองปี ผมมาเทปแรกๆเลยนะตอนนั้นน่ะ
มาแรกเลยอันแรกเลยมาเลย

มาแรกเลย จนวันนี้มดดำก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วอะ
ปีนี้จะหาสักสี่ผัวอะราศีพฤศพฮะ
คนที่เกิด สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ

ดีนี่คุณมีคนใกล้ตัวราศีนี้ใช่ไหม

อกมดดำ พฤศพนี่เป็นคุณเมย์
คุณเมเฟื่องไงใกล้ตัวโอเค
นะครับก็เป็นราศีที่ดวงดี

ก่อนหน้านี้ก็เจอดาวหนักมาแล้ว
นะครับตอนนี้ดวงดีขึ้นเยอะนะครับ

พฤศพเนี่ยติดหนึ่งในห้าของราศีที่ดวงดี

ให้ให้คุณนายเมเฟื่องอารมณ์ดู

ก็ถือว่าเป็นราศีที่ให้มั่นใจนะครับว่า

เรื่องความวุ่นวายเรื่องจุกจิกกวนใจหยุ่มหยิมเนี่ย

ข่าวดีที่สำคัญที่สุดก็คือ
เรื่องคู่ครองนะครับ
เอาคนที่ยังโสดก่อนนะครับ

คนที่โสดเนี่ยโอกาสที่จะได้

คุณมดดำคุณต้องรีบลงเสาเอก

สมมติใครอยากจะมีลูกสมมตินะแต่งงานมาแล้วมานานอยากจะไม่มี ลูกนะครับหรือคนที่มีลูกไปแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงภายในบ้านเนี่ย ทำบ้านทำที่อยู่คือมันเป็นเรื่องภาย อืม อืม
ที่มีความสุขที่มากขึ้น นะครับ เงินล่ะคะ

จริงเงินก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีเงินไม่ใช่ไม่ดีนะ
เพียงแต่ว่าจังหวะดวงเนี่ย
มันจะดีในช่วงครึ่งปีแรกมากกว่า

จังหวัดต้นตั้งแต่มกราไปถึงมิถุนาเนี่ย

ผู้ใหญ่แม่ตาได้เริ่มต้นงาน

ดังนั้นใครเกิดในราศีนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีเข้ามา
ดวงดี จริง ต้องระวังอะไรคะพฤศพ
ริงจะมีประเด็นในช่วงปลายปี

ประเด็นในปลายปีเนี่ยจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่

นี่หลังๆสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันนะ เออไม่ไม่ไม่แต่สวดมนต์จริง สวดมนต์จริง
นะโมตัสสะ สามรอบเนาะ ผมเหรอ ผมตรวจสิ ผมสวดเยอะ หลายบท ผมสวดหลายบท อ่า อ่า เปลี่ยนเขาเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วไม่เหมือน ระวัง

ต้องบอกว่าเรื่องคนในครอบครัวเรื่องญาติผู้ใหญ่
การเจ็บป่วยปัญหาของคนในครอบครัว
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้มากขึ้น
ขอแสดงความยินดีกับราศีพฤกษพด้วย
เมถุนคือสิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎา

ใช่เมถุนเนี่ยก็เป็นราศีที่

แล้วก็ผลของดาวเสาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเมถุนนะ
คือเขาเข้ามาตั้งแต่ธันวาคมนะฮะ
ก็เนี่ยเริ่มหลายคนเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ

เอาเรื่องแรกก็คือเรื่องที่มีเงินและซื้อไม่ได้คือเรื่องสุขภาพ

เมถุนนี่ดูแล้วคุณจะกำลังจะบอกว่าน่าจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

คือในปีใหม่นี้มันเป็นปีที่ชีวิตเรามีเรื่องเครียดเกิดขึ้นเยอะ

บางคนเคยทำงานอย่างหนึ่งอาจจะทำมาเป็นสองอย่างสามอย่างอะไรแบบนี้
มันก็ยิ่งส่งผลทำให้คือพอทำอะไรหักโหมมากเนี่ย
การเจ็บป่วยก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ
แต่อย่างที่คุณบอกเคยบอกว่าดาวเสาจะอยู่ถึงสองปีครึ่ง

ปีกว่าแสดงว่าเมถุนเนี่ยโดนดาวเสาอยู่
โดนดาวเสาอยู่ด้วยและที่เป็นประเด็นกว่านั้นก็คือว่า
ดาวที่ดีก็ไม่มีเข้ามา
คือบางคนเนี่ยเจอดาวร้ายก็จริงแต่ว่า

มันมามีตัวบวกลบคูณหารเฉลี่ยกันไป

เจอแต่ดาวที่มันแย่อย่างเดียวเลยนะครับ

จ่ายเงินเยอะมีเรื่องเสียเงินเยอะนะครับ

คนราศีนี้ผมว่าง่ายสุดก็คือ

คือด้วยความที่มันต้องทำบุญอยู่บ่อยนะ
นะครับก็ควรจะหาโอกาสในการสวดมนต์ไหว้พระ

ในท้ายเล่มผมมีบทสวดมนต์ให้
หรือใครที่สวดบนเป็นประจำอยู่แล้ว
คุณก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่า

ที่คุณห่วงที่สุดทั้งลักษณะ
แล้วก็วันเกิดเพราะเท่าที่คุณดูมาแล้ว

เงินการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลง

ความรักก็ผมเชื่อว่า

นะครับเพราะว่ามันเป็นดวงดาวที่เข้ามาแล้วเห็นผลแรง

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่าให้ระมัดระวัง
ใครที่ความรักเดิมไม่แข็งแรง มีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยๆนะครับ
โอกาสที่มันจะแตกหักในช่วงประมาณมกราคมกุมภาพันธ์มีสิทธิ์เกิดขึ้น
แต่ถ้ามันผ่านพ้นไปได้นะครับก็ถือว่าคุณก็จะได้คู่แท้

คือมันต้องลำบากด้วยกันคือมันเหมือนกับเป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟันด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ก็ขอให้คุณอดทนไว้แล้วกันนะเพราะว่าดวงดาวดาวเสาร์ถึงแม้จะอยู่สองปีครึ่งก็ตามเนี่ย
มันไม่ได้ส่งผลไปตลอดสองปีครึ่งมันก็จะแรงในช่วง สองสาม เดือนที่ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ
หรือบางคนชีวิตมีภาระใหม่เกิดขึ้นในบ้านเช่นเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงบ้าง
มีลูกบ้างหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่มาขออาศัยอยู่
ไม่มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดีไปแล้วมันมีเรื่องที่เราต้อง รับผิดชอบเข้ามา คือต้องหาภาระใส่ตัว
ไปหาภาระที่มันบวกหน่อย
เลี้ยงปลาบางทีเลี้ยงหมาเดี๋ยวนี้ก็หนักไปนะ

ไม่รู้สิก็พูดให้ฟังก็เป็นห่วงเวลาคนที่โดนราศีหนัก
เพราะเวลาที่เขาพูดว่าราศีไหนหนักมันมันลากเลือกจริงนะเข้าใจเลย
อะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ เดี๋ยว เรามาดูภาพรวมของปีนี้ซิว่าครับ ครับ
จะเป็นอะไรภัยธรรมชาติเศรษฐกิจการเงินเลือกตั้งไหมเดี๋ยวช่วงหน้า อ่า อ่านะโอเค อะกลับ
ใครฮะอย่างที่เราบอกไปแล้วหกราศีแต่แน่
ภาพรวมประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเขาบอกโอ้โห ไปไหนแม้กระทั่งไปเดินตลาดเขาบอกมีแต่คนเดินไม่มีคนซื้อ ภาพรวมเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรยังไง ถูกต้อง

เดือนนี้เลย เดือนมกราเนี่ยผมว่า มกราคม
สัปดาห์สองสัปดาห์ก็ต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่า น้ำไฟ คืออย่างที่
คือเราเห็นจนมันแบบ บางทีน้ำท่วมเนี่ยถ้ามันไม่ท่วมบ้านเราเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไง แต่ไอ คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เขาเครียดนะอ่า อืม อืม หนักปีที่แล้วภาคใต้ท่วมแล้วท่วมอีกท่วมซ้ำท่วมซากเออ ไม่กี่ละลอกนะ ไม่ต้องอะไร หรอกน้ำเพิ่งลดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะ ใช่ เออดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า บางบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องภัยเนี่ยถ้าในทางดวงนะมันก็คือ เรื่องที่ ที่ไม่ได้ อ่า
เกิดขึ้นบ่อย คือถ้าเป็นภัยธรรมชาติที่แบบไอ้ตรงนี้ท่วมมันท่วมเป็นประจำทุกปีเนี่ย
อันนั้นไม่เกี่ยวกับดวง นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเฮ้ยนานมาทีหรือว่ามาแบบ
เซอร์ไพรส์ใหญ่อย่างเช่นในช่วงกลางๆไปปลายเดือนนี้อันนี้เป็นเรื่องของดวง นะครับ
แต่ว่าพอเป็นดวงปุ๊บมันไม่ได้บอกว่าจะเกิดที่เมืองไทยนะมันก็เป็นที่ที่ ที่ที่มีความเสี่ยง หลายๆที่
ก็ต้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาควบคู่กันนะครับดังนั้นก็ต้องฝากก่อนว่าในเชิงของความแรง

โลกอันนี้คือแบบทั่วโลกเลยนะครับ นะครับอืม

นี่มันมาใกล้มันไหวมาถึงเราแล้วอะ

ใครที่แบบอยู่ในรอยเขาเรียกว่าอะไร

รอยต่อทั้งหลายที่ในประเทศไทย ต่อของแผ่นโลก

ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องย้ำก่อนว่า

บางทีมันจะเตรียมตัวอะไรก็ลำบากนะครับ

เวลาเราพูดถึงราศีที่มีประเด็น

คือพวกนี้มันเป็นการอยู่ผิดที่ผิดเวลา
คือดวงบางคนเนี่ยคนถ้าไม่ถึงที่มันก็ ยังไม่ไปหรอก

พอไปอยู่ในที่ที่แบบเรื่องนิดหน่อย

อย่างน้อยก็มีการเตรียมตัวตัวเองไง

บางทีคุณออกไปสถานที่ที่มันแบบมีกิจกรรม

กันไหม อ่า นะครับก็

ก็ต้องระมัดระวังดูแลที่ตัวเอง
ธรรมชาติมันเปลี่ยนไม่ได้เราต้องมาระวังที่ตัวเรามากกว่า ธาตุดินเนี่ยแล้วธา
พอเป็นปีธาตุดินปุ๊บเนี่ยธุรกิจที่เป็นธาตุดินก็จะดีขึ้น อะไรบ้างธุรกิจธาตุดินที่ปีนี้น่าจะลงทุน ดินเลยก็คืออสังหา
เลย เรื่องที่ดินนะครับหรือคนที่
บริหารจัดการที่ดินคืออสังหาเนี่ยคนจะคิดว่า
ขายที่อย่างเดียวไม่ใช่นะแต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบ
เป็นบ้านจะเป็นต้นไม้ ก็ก็จะเหมาะนะครับหรือว่าธุรกิจในกลุ่มธาตุดิน
เกษตรก็จะดีขึ้นอาจจะฟื้นขึ้นนะครับหรือว่าในกลุ่มของอาหาร
ดินเนี่ยหมายถึงเรื่องของครัวหมายถึงเรื่องของอาหารการกินนะครับ
ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มเหล่านี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ น่าจะได้รับ
อันนี้ส่งที่ดีกับดวงนะครับส่วนพวกที่จะแย่ลงนะก็ต้องระวังเนี่ยนะครับ
พอเป็นธาตุดินปุ๊บเนี่ยมันจะดูดพลังธาตุไฟออกนะครับ
ธาตุไฟจะเป็นกลุ่มพลังงานไม่มีปัญหานี่ต้องระวัง

ที่สองก็คือสื่อ นะครับ

คือผมว่ามันอาจจะไม่ดีมาสักพักหนึ่งแหละแต่ว่า

กฎระเบียบหรือวิธีการอะไรกันใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นในปี

เขาบอกรวมไปถึงพวกเครื่องสำอางพวกอะไรอย่างนี้

ก็ก็ด้วยนะเพราะว่าอะไรที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่ที่ช่วงเซคเมนต์ของอายุด้วยนะฮะ
เพราะว่าพอเป็นธาตุดินปุ๊บเนี่ย
ธาตุดินในฮวงจุ้ยมันมีความหมายถึงความว่าแม่เพศแม่
ดังนั้นในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ
ผู้หญิง อืม วัยแม่ อย่างคุณมดดำเนี่ย
ผมเห็นใครก็เรียกคุณคุณแม่ไม่รู้เพราะอะไร

ยาไง อีบ้า

แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นอย่างคือ

แต่ถ้าเกิดถ้าลูกค้าที่ยังเป็นกลุ่ม
วัยสูงอายุวัยแม่อยู่อะแต่คนเป็นแม่แล้วอาจจะสี่สิบ

ในทางโหรศาสตร์ก็ยังถือว่าดี
หรือของที่แบบเอาใจคนที่เป็นคุณแม่อะไรแบบนี้นะ
ของสำหรับพวกนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ดีครับ
ทิศทางสักนิดนึงบางคนเขาบอกว่าปีใหม่แล้ว
การปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่ไม่ต้องทุบบ้านไม่ต้องอะไรเอาแบบสั้นเลย

วงจุ้ยเนี่ยก็มีหลายอย่างครับ
เขาบอกว่าที่บ้านก็ได้ที่ออฟฟิศก็ได้ด้วย

คือหลักสำคัญเนี่ยเวลาพูดฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยคนมักจะแบบว่า
มันต้องดูมังกรเสือเต่าหง

แต่จริงแล้วเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยเป็นเรื่อง
ไม่ใช่เรื่องแรกในการดูฮวงจุ้ย
เวลาพูดห่วงจุ้ยเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของทิศทางของห่วงจุ้ยก่อน
ว่าทิศทางในแต่ละที่เป็นอย่างไร
นะครับแต่ก่อนจะไปตรงตรงนั้นเนี่ย
คุณต้องทำฮวงจุ้ยคุณให้แข็งแรง คือ
ก็คือบ้านที่มีปัญหาบางคนอยู่แบบซ่อมเหมือนกัน

น้ำรั่วก็ไม่ปิดก๊อก
ไฟดับติดก็ไม่ทำนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่ผิดในเรื่องของห่วงจุ้ย
คือฮวงจุ้ยมันมีตำราเยอะมากนะครับจริงต้องบอกว่า
เรื่องดวงดาวก็มีเรื่องทิศทางก็มี

เรื่องแรกที่ทุกสำนักพูดเหมือนกันก็คือว่า
การซ่อมแซมหรือทำบ้านของเราให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปกติก่อน

ไหว้พระที่ไหนดีฮะ เวลาหมดแล้ว อ่าได้ครับ
คือถ้าถ้าเป็นที่เมืองไทยแล้วนะนะครับก็มีหลายที่นะครับปีใหม่นะ
แนะนำว่าเอาเลิกเอาชัยเนี่ยผมว่าคนเป็นคนชอบไปวัดพระแก้ว เออ
ประจำประเทศ ไปขอพรนะองค์พระแก้วมรกตเนี่ยนะครับ

ข้างในมี ด้านหน้ามีพระชัยวัดนะพระชัยหลังช้างอยู่ด้านหน้า
เป็นพระที่เขาใช้สมัยก่อนเวลาจะออกรบ

ใช่ฮะอยู่อยู่ตรงด้านหน้านี้เลย นะครับคุณ พระชัยหลังช้างนะท่านผู้ชม
ก็ไปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะให้สมกับเอาเลิกเอาชัยในปีใหม่
ส่วนราศีที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันต่อกัน

แล้วก็มาร่วมเช็คดวงไปห้องของเราเนี่ยนะฮะ ได้ครับ
ไม่ไปฮ่องกงอะ
ไม่ไปฮ่องกงอ่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป